ขอตีตัวลงใต้กันบ้างคุณผู้ชมค่ะ

ภาคใต้เรามีสถานที่สวยชิวด้วย
เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่สระมรกฏค่ะ
ลงใต้ไปเลยที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาประบางครามนะคะ
อยู่ที่ตำบลคลองท่อมเหนืออำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี
ทั้งชาวไทยชาวต่างชาติเดินทางมาท่องเที่ยวที่สระมรกฏเนี่ยเยอะมาก

ไม่อยากจะพูดว่ามันสวยใสขนาดไหน
เห็นแบบนี้นะเป็นพื้นที่ที่ธรรมชาติเขารังสรรค์ขึ้นมาเอง

มนงมนุษย์เนี่ยไม่ได้ไปทำให้มันเป็นแบบนี้นะ
เราก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์ช่วยกันดูแลด้วยนะ
สระมรกฏเป็นสระน้ำธรรมชาติที่มีความสวยงามนะคะ
มีลักษณะก็คือเป็นบ่อหินปูน
ซึ่งถือกำเนิดมาจากทานน้ำอุ่นในผืนป่าที่ราบต่ำภาคใต้
คุณผู้ชมดูนะคะจุดไฮไลท์ของพื้นที่สระมรกฏ
ก็คือความงามของสระน้ำผุดที่มีน้ำเนี่ย
ใสสะอาดมาก
น้ำจะมีสีเขียวมรกฏสีเขียวฟ้าใส
แล้วน้ำจะผุดขึ้นมาตลอดเวลา
แล้วก็ยังมีเนี่ยคุณเห็นไหมธรรมชาติ
มีความร่มรื่นของแม่กไม้
แล้วก็นกหายากใกล้ศูนย์พันธุ์หลายชนิดเลย
แปลว่ายังคงความอุดมสมบูรณ์คุณเห็นไหม
ต้นไม้อะล้อมรอบสระไปเลยนะคะและที่สำคัญก็คือที่นี่อาจจะต้องช่วยกัน
ดูแลรักษาเรื่องของความสะอาดและเรื่องของขยะกันนิดนึงคุณผู้ชม
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราอยากเห็นสถานที่สวยแบบที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ
อยู่กับเราไปนานเราก็ต้องช่วยกันนะคะปฏิบัติตามกฎ
เขาก็จะมีกฎระเบียบแปะป้ายเอาไว้ห้ามเอาอะไรเข้าไปบ้าง
เราจะต้องเข้าไปเราจะต้องสวมใส่เสื้อผ้าแบบไหนอะไรต่างแบบนี้ ค่ะ
ใครสนใจจะไปเที่ยวสระมรกฏปักหมุดกันเอาไว้ได้เลย แล้วฟังให้ดีด้วย
ใช่แล้วนะคะคือช่วงนี้เนี่ยเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาเปิดให้นักท่องเที่ยวนะคะ
เขาเปิดให้เข้าชมกันย้ำนะคุณผู้ชมเวลาไปเที่ยวช่วยกันเลย
รักษาความสะอาดรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็
อะไรคะคุณชนะ คุณมีอะไรคะคุณมีอะไรอยากจะบอกอยากจะพูดคะ
แล้วก็ อยากจะบอกว่าที่ดูไปเมื่อสักครู่เนี่ย
ดูกันให้ดีแล้วจำกันด้วยว่ามันคือที่ไหนอะไรยังไง

อยากให้รู้อยากให้บอกเพราะว่ามันมีความเป็น

มันไม่ยากเพราะว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนเราก็ต้องจำให้ได้
ว่าที่นี่เขาเรียกว่าอะไรอยู่จังหวัดไหน
สระมรกฏจังหวัดกระบีบอกแค่นี้ไม่บอกแล้ว
บอกเลยว่าถ้าดูรายการเราตอบได้แน่นอน
นั่นไงแล้วเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์ก็รอดูแล้วกันว่า
มันจะเกี่ยวข้องอะไรอย่างไรนะ